มาคืนด้วยเขาขวาเอาละครับจังหวะเล่นของขุนพลน้อย มาลูกบ้าลูกตะลุยนี่
ไว้ใจได้จริงๆครับ เอาแยกมาแยกมา โอ้มันจริงๆครับ
ปลายยกครับปลายยกเดินหน้าเสียบ ยอดกฤษดา เสียบด้วยเข่าขวา
นี่แหละครับจังหวะสุดท้ายสวยงามจริงๆครับ โอ้ดูครับ
จังหวะเร่งจังหวะเล้าของแกเบียดเข้ามากระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนจริงครับทางด้านขุนพลน้อยครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหมันจริงครับ ว่าคู่ที่สี่ของรายการครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม ทางด้านขุนพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับ
นักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับกับทางด้านยอดกิจสดาเกียรตินาวี
นักชกจากจังหวัดมหาสารคาม ต้องบอกว่าคู่นี้มีดีกรีเป็นหนึ่งแชมป์มวยรอบนะครับ
เตะด้วยขวาอัดเข้ามาเสียบโต้คืนเข้าไป โอ้โหดูครับ
แลกกันชนิดที่แม่ดุเด็ดเผ็ดมันครับนี่ครับ
ขวาของยอดกิจสดาเจอซ้ายของธนาขุนพลน้อยโต้คืน
โอ้โหแลกกันตลอดครับไม่มีพักไม่มีหยุดเลยครับ
จังหวะสปีดการออกอาวุธของ ขุนพลน้อยดูครับ
จังหวะโดนนี่แกเอาคืนตลอดนะครับ อ่าแล้วช่วงปลายยกนี่
สวยงามจริงๆครับดอกนี้ โอ้โหกระโดดวอลเล่เลยครับ
นึกว่าเป็นแกเล็ดเบลเมื่อคืนครับ